ชนแรงมากอะค่ะคือมันมันตั้งล้ำออกมาเกินเกินเกินเส้นขอบออกมา
เดี๋ยวลองดูตอนใกล้ใกล้ถึงเส้นถ้าหยุดภาพทันจะลองหยุดเนี่ยเห็นไหม
เออนี่มันล้ำออกมาจริงเหมือนมันเอียงป่ะคะ
มันเฉออกมาทางเบี่ยงเข้ามาด้านในถนน
คือถ้าคนเห็นก็หลบทัน
แต่ถ้าไม่เห็นมันมืดก็ก็อย่างที่เป็นรถคันนี้เป็นอะ
ก็เหมือนรถคันนี้ฮะกล้องหน้ารถคันนี้ฮะเขาหลบไม่ทันนะ
เต็มเลยอะ
แล้วเดี๋ยวดูสภาพรถของเขา
มีสภาพรถเขาไหมที่หลังจากเกิดเหตุนี่ฮะ
ก็มันเป็นแบรีเออร์แท่งปูนไง

นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนเรียบทางรถไฟตลิ่งชันนะครับ
มุ่งหน้าโรงพยาบาลสิริราช
ทุ่มยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา

บอกว่าวันนั้นขับรถไปทำธุระแถวนี้นี่แหละนะ

พอมาถึงทางแยกขึ้นสะพานเนี่ย
แล้วก็เป็นทางกลับรถใต้สะพานด้วย

คุณกรบอกว่าชนเข้าอย่างจังเลยฮะ
เสียหายหนักซ่อมรถอยู่เดือนครึ่งอะ
คนขับก็เจ็บนะคุณกรก็เจ็บ

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอบางขุนนลท้องที่เกิดเหตุ
เพื่อจะถามตำรวจว่าใครจะรับผิดชอบ
เป็นของหน่วยงานไหนตำรวจก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
คุณกรบอกว่าตำรวจเนี่ยยังบอกด้วยซ้ำบอก
เดี๋ยวถ้าติดต่อได้นะ ว่าเป็นของหน่วยงานไหนเนี่ย อ่า

ต้องเชิญคุณกรมาด้วย มาจ่ายค่าปรับ หนึ่งพัน บาท

คุณกรเลยบอกผมก็งงว่าเอ๊ะตกลงแล้วแล้วรถผมที่เสียหายแล้วผมที่บาดเจ็บอะ

กลายเป็นว่าผมต้องรอการเสียค่าปรับเหรอ

ลองฟังคุณกรนะฮะ
ระหว่างมันมันน้อยครับคือผมไม่ชินทางด้วยเพราะว่าผมผมไปตรงนั้นครั้งแรก
คือคือมันก็จะเป็นแบบไกลๆอะฮะมันเราก็ไม่ได้ detail ขนาดว่า
มันวางตรงหรือไม่ตรงอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็พยายามถามทางตำรวจอยู่เดี๋ยวรอฟังอีกทีก็แล้วกันนะฮะ